เอาอีกที่หนึ่งโอ้โหชาวเน็ตบางปูบอกว่า
ไม่ไหวแล้วจริงสำหรับพฤติกรรมไร้สำนึกของมอเตอร์ไซค
ที่ขี่บนทางเท้าไปขี่บนเลนจักรยาน
ขี่บนเลนที่คนเขาเดินออกกำลังกายบนทางเท้าอย่างนี้ค่ะ
แล้วใครที่เดินขวางโอ้โหด่าด้วยนะคะ ครับ
แหม่ยังไงกันเดี๋ยวไปดูหน่อยซิคลิปแฉนี้

ไง

เป็นไง

นี่คือเหมือนเห็นคนเป็นคนตัวเล็กน่ะ
ไม่ได้มียานยนต์ยานพาหนะอะไรในการขับขี่
ก็เลยยึดเลยอย่างนี้เหรอคะ

ทีนี้ปัญหาที่มันหนักก็เพราะว่า
แถวนี้มันเป็นนิคมอุตสาหกรรมค่ะ

แต่มอเตอร์ไซค์มันก็มากขึ้นตามมาด้วย

ทะเลาะกันหลายต่อหลายครั้งแล้ว

เลยถามไปที่นายธีรพลชุนเจริญ
นายกเทศมนตรีตำบลบางปูนะคะ ได้รับคำตอบมาบอกว่า
เทศบาลเองก็กวดขันรถจักรยานยนต์ที่สร้างปัญหาบนทางรถจักรยาน
แล้วก็ทางวิ่งออกกำลังกายมาโดยตลอดนะมีการทำเหล็กกั้นบนทางแล้ว
แต่พอดี มันยังไม่ เสร็จน่ะ รถจักรยานยนต์มันก็เลยยังเข้ามาวิ่งได้อยู่ คุณรู้สึกรู้ สาอะไรป่ะ
ตอนนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่เทศกิจไปกวดขันจับกลุ่ม คือจริงๆตำรวจมาจับเลยก็ได้นะคะ
มันผิดกฎหมายพรบจราจรนะคะร่วมด้วยช่วยกันหน่อย
เพราะว่าเนี่ยคนเดินเท้าเนี่ยเขาเดือดร้อน
เหตุการณ์คราวที่แล้วที่ชนนักเรียนไปเนี่ยยังไม่เข็ดกันใช่ไหมคะ
มันจะต้องมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกเหรอคะ
คือเขาบอกว่าที่จับกันมาเนี่ยนะเจอคนทำผิดกว่าร้อยคนต่อเดือน
กว่าร้อยคนต่อเดือนและยังมีทุกเดือนอย่างต่อเนื่อง

สั่งปรับไปก็มีคนมาจ่ายค่าปรับนะคะแต่มาแค่ร้อยละยี่สิบถึงสามสิบเท่านั้น
ที่เหลือไม่มาค่ะ มันต้องทำยังไงนะ
มันจะต้องมีมาตรการอะไรที่มันเด็ดขาดแล้วก็รุนแรงกว่านี้ไหม

ทางนายกเทศมนตรีบอกว่าขออีกไม่เกิน ยี่สิบ วัน
ขอเวลาหน่อยเดี๋ยวจะติดตั้งเหล็กกั้นไม่ให้มอเตอร์ไซค์ผ่านได้ทั้งหมด
คราวนี้จะไม่ให้มีมอเตอร์ไซค์แม้แต่คันเดียวขึ้นมาวิ่งบนทางนี้ได้เลย
คอยดูสิ เอารอดูรอดู